เดี๋ยวเราจะพาไปหาพ่อค้าขายไอศครีมในเมืองชนบุรีคนนี้
เขามีไอเดียเก๋มากร้องเพลงเรียกลูกค้า
ลูกคอแปดชั้นขนาดไหนไปฟังกันหน่อย
ม่วนไหมคะม่วนซื่นโฮแซวกันไปพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ทั้งคนซื้อคนขายเลยทีเดียว
นี่คือคุณทองภูลบุญสูงพ่อค้าขายไอศครีม
ชาวจังหวัดอำนาจริงอายุหกสิบปีเขามาทำมาหากินอยู่ที่เมืองชนบุรีค่ะ
แต่ก็ไม่เสียแรงที่เกิดเป็นคนอีสานนะคุณนะ
เขาก็หยิบเอาดนตรีพื้นบ้านอย่างพินมาเล่นประกอบกับการร้องเพลงลูกทุ่งเพลิน
แบบมีสไตล์แบบว่าหมอลำอีสานบ้างเป็นกลิ่นอะไรแบบนี้นะครับ
เป็นกลยุทธ์การเรียกความสนใจจากผู้ที่สัญจรผ่านไปมา
โดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
โอ้โหดูสินอกจากกินไอศครีมแล้วต้องเต้นด้วยนะฮะ
โอ้โหจนลืมกินไอศครีมละลายหมดแล้วฮะ
คือเขาบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศหนาวเย็นแต่ไอศครีมก็ยังคงขายได้ไง
เพราะว่าเขามีจุดดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี
กินไปเต้นไปไอติมหยดอดกินค่ะ
ถ้าเราจะสั่นกระดิ่งอย่างเดียวมันก็คนก็ไม่สนใจก็เลย
บางทีเอาเสียงเพลงมาเปิดบ้างถ้ามีติ๊บมีอะไรก็จับพินออกมาเล่น
มีงานมีอะไรก็รับไปเล่นไปพอได้อยากได้กินนี่แหละ
ประเพณีบ้านเราเนาะครับ
สุจริตอย่างว่าล่ะได้ยินเสียงเพลงสนุกสนานบางที
ไม่อยากเครียด บางทีก็พาเขาเต้นบ้างอะไรตลกในตัวนะ
ใครจะว่าบ้าก็ช่างมันบางทีเราสะกิดให้ลูกค้าฟังนะครับ ใช่
ให้ความเรียกร้องสนใจของเรา เพราะถ้าเราจะเกี่ยมมากจะไม่ได้ขายของ
บางทีก็เพลงอะไรก็ทำท่าเต้นดิ มีเสียงเสริงเสียงอะไร
สนุกสนานร่าเริงลูกค้าก็มีกำลังใจมาช่วยอุดหนุนแกหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
ก็ต้องบอกว่าเรียกได้ว่ามีความสุขทั้งพ่อค้าแล้วก็คนซื้อด้วยนะคะ
ได้ร้องเพลงฟังเพลงแล้วก็ได้ทานไอศครีมอร่อย
รวมถึงช่วยกันอนุรักษ์สืบสารศิลปะพื้นบ้านอีสาน ผมว่านะ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็ เซิ้งออกมาซื้อไอศกรีม เออ เอาไอศกรีมแท่งหนึ่ง เออ นี่ลิเกเลย มาเป็นลิเกเลยนะ เออ ครับค่ะ ใช่ไง ลิเกเหรอหรืออะไรก็เป็นไอเดียดีๆ เก๋ๆนะคะสำหรับใครที่ อยากจะขายของใน การสร้างอาชีพเป็นกลยุทธ์การค้าขายที่แหมดึงดูดความสนใจจากลูกค้า ค่ะ
ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ต้องบีบแตรเรียกลูกค้าแล้วต่อไปเล่น
คุณผู้ชมไลน์มาเยอะจริงครับกับร้านอาหารที่เหมาะกับการเซลฟี่ถ่ายลงถ่ายรูปนะ